ท่านผู้ชมครับทีนี้เรามาดูเรื่องของสภาพภายในถ้ำกันหน่อยนะฮะ
ถ้ำนี้ที่ เรากำลังช่วยกันสำหรับสิบสามคนที่ติดอยู่ในพื้นที่ถ้ำหลวงที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย
เป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นถ้ำทานลอด อืมคือมีน้ำไหลผ่านตลอด
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าที่น้องสิบสองคนกับโค้ชรวมเป็นสิบสามคนติดอยู่ในขณะนี้
หลายวันแล้วสี่วันเนี่ยย่างเข้าสู่วันที่ห้าเรานับวันเวลาอยู่เนี่ย มันมีน้ำ
ใช่ค่ะ มีน้ำคือปกติก็ชื้นอยู่แล้วในถ้ำเนี่ยทีนี้มีน้ำเข้าไปอีกน้ำท่วมน้ำขังอยู่เยอะแยะไปหมดเนี่ย
เออแล้วคนที่ต้องอยู่กับสภาพความชื้นแบบนี้น้ำแบบนี้หรือว่าอากาศข้างในเนี่ย
จะสามารถที่จะทนกับแรงกดดันกับสภาพอากาศแบบนี้ได้มากน้อยขนาดไหน

เพราะว่านายแพทย์สุระเจ็ดวาธีผู้เชี่ยวชาญด้านการลำเลียงผู้ป่วยและกู้ชีพทางอากาศเนี่ย
เพราะว่าออกซิเจนภายในถ้ำถึงแม้ว่าอาจจะน้อย
แต่ว่าภายในถ้ำเนี่ยมันมีช่อง

ที่เหมือนกับว่าสามารถปล่อยอากาศเข้ามาได้เลย

เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเรื่องข้อมูลทางการแพทย์
ตอนนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดเชียงรายกำลังแถลงข่าวอยู่

เมินสถานการณ์ไม่ได้ว่า intake กับ เอา outlet มันมันเราเรากำไร

ว่าเราสามารถเอาเอาเหล็กออกไปได้แล้ว

เทเข้ามาถ้าสถานการณ์เหมือนเมื่อสัก ที่ฝนหยุดไป
แล้วหยุดจนถึงพรุ่งนี้เนี่ยเรามั่นใจเลยว่าน้ำน่าจะได้กำไรมากแล้วออกไม่ทันแต่ตอนนี้เราไม่มั่น
คาดการณ์ช่วงเวลาบอกครับว่า สักเมื่อไหร่ที่จะกลับมาปฏิบัติการได้ เขาปฏิบัติงานอยู่
เขาดำก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นก็ นะครับก็ หัวกระแทกขอบ นะครับอย่างหนักเลยครับอันนี้อันนี้อันนี้เราก็เป็นห่วง ตอนนี้ก็รอให้ระดับน้ำมันลดลงครับที่จะเข้าไป เอ่อระดับน้ำอีกนิดเดียวที่

เดี๋ยวกำลังคุยกันผมผมผมได้บีบงานอย่างเดียว นะครับผมบีบผู้จัดการให้เขาฟังแล้วก็ให้เขาไปคุยหน้างานนะครับเดี๋ยวผมก็เลยจะไปคุยต่อนะครับถ้าถ้าถ้าให้โอกาสผมผมจะได้มีเวลาคุยนะครับ ขอบคุณครับ นะครับก็
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนล่าสุดนะครับ
ของท่านผู้ราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
คุณนรงศักดิ์โอสธนากรนะฮะ

ตามเวลาที่ท่านได้เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ย

นะครับยังไม่พบทั้งสิบสามคนนะครับ
พรุ่งนี้ใช้แผนเดิม

แผนการลุยหาของหน่วยซิล

แต่ที่จะเน้นที่ท่านผู้ว่าเชียงรายบอกก็คือ

ใช่เพราะว่าจากปล่องโพรงที่

กำลังเล็งอยู่ว่าตรงไหนเจาะได้แล้วจะพยายามเจาะลงมา

เพราะว่าจุดที่เจอแล้วมันตันก็มีเยอะนะครับ

อันนี้ถือว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสูบน้ำนะครับ

ของเจ้าหน้าที่เนี่ยดีขึ้น

ไม่ได้เติมว่าไหลมาเห็นแล้วก็ลงมายังถ้ำ

ซึมผ่านร่องหินอะไรลงมาเนี่ยนะครับ
มีนักดำน้ำที่

นะที่ฟังจากท่านผู้ว่าเมื่อสักครู่
นะฮะ คือเนี่ยนี่คือด้านนอกถ้ำ

เอาข้างนอกนะที่แดดส่องถึงนะเนี่ยเห็นไหม

อินสตาแกรมคุณทัศนัยหรือว่านักข่าวต่าง

คือท่านมาถ้าท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเนี่ย
ท่านมาท่านก็มาสร้างความลำบากให้เขา

ตามให้กำลังใจที่บ้านดีกว่าใช่

สื่อมวลชนเราก็ไปรายงานสถานการณ์

ส่วนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเขาก็ต้องลุยครับ

ไปถึงปากถ้ำไปถึงในถ้ำอะค่ะนะฮะ

ต่อมาถึงพื้นที่ในถ้ำที่ค้างไว้เมื่อสักครู่หน่อย
ใช่เพราะว่าหลายคนเป็นห่วงว่าโอ้โหถ้ำทั้งมืด
อับตกลงออกซิเจนพอไหมจะอยู่ยังไง

เชี่ยวชาญด้านการลำเลียงผู้ป่วยและกู้ชีพทางอากาศ
ก็บอกกับไทยรัฐทีวีนะคะว่า

ปัจจัยหลักเลยนะคะที่มนุษย์
ที่มีผลต่อการมีชีวิตของมนุษย์เนี่ย
คือขาดอากาศได้แค่สามนาที

แล้วก็ขาดอาหารสามสัปดาห์

โอเคในถ้ำมีน้ำอาจจะไม่สะอาด

และในถ้ำถึงออกซิเจนจะน้อย
แต่เชื่อว่าในภูเขามันมีช่องอากาศ
ที่จะมีพื้นที่ให้หายใจได้ค่ะ
โดยสัดส่วนของก๊าซต่างภายในถ้ำ

ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีผลในระยะสั้น
เพราะว่าถ้ำนี้เนี่ยเคยมีคนไปสำรวจมาแล้ว

ที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่ตายทับถมกัน
ซึ่งฟอสซิลแล้วก็ซากพืชซากสัตว์เหล่านี้ค่ะ

๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันจะมีน้ำหนักมากกว่าอากาศ
เพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์พวกนี้

น้ำท่วมมาเด็กต้องหนีน้ำขึ้นที่สูงกว่าพื้นถ้ำ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะสูดคาร์บอนไดออกไซด

แต่โอกาสที่จะได้รับออกซิเจนจากด้านบนเนี่ยมาก
เป็นสาม สามนาทีคือขาดออกซิเจนเนี่ยเราขาดไม่ได้เกินสามนาที นะครับสามถัดมาก็คือสาม day สามวันนะครับซึ่งเราไม่ควรเราไม่ไม่น่าจะขาดน้ำเกินสามวันนะครับสามตัวสุดท้ายก็คือสามสัปดาห์ก็คือเราไม่เราขาดอาหารได้ไม่เกินสามสัปดาห์โดยโดยประมาณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยภาพรวมเนี่ยสองสามวันแล้วเนี่ย

โดยโดยหลักกายภาพของตัวถ้ำเนี่ย
ผมมองว่าเนื่องจากถ้ำมันมีโถงหลายโถง

ถ้ำหินปูนเนี่ยมันก็จะมี
มีซอกมีหลืบหลายอย่างนะครับ
โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับเราหายใจข้างนอกแบบนี้แต่
แต่อยู่ข้างในเนี่ยพออากาศที่มันเวนติเลสเข้าไปได้เนี่ย

ก๊าซที่มันจะส่งผลหลักก็คงเป็นออกซิเจนที่ว่าปริมาณมันน้อยหน่อยนะครับ
การถ้ำลักษณะแบบนี้เท่าที่หลายท่านเข้าไปสำรวจแล้ว
พบว่ามันเป็นมีฟอสซิลโบราณเยอะ
ทำให้ค่อนข้างจะกองอยู่กับพื้นเยอะหน่อย
ถ้าเด็กหนีไปเรื่อยๆหรือขึ้นไปอยู่บนที่สูง

เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วว่า
เนื่องจากตาม ภูเขาหินปูนเนี่ย

ผมเชื่อว่ามันจะมีช่องอากาศที่เข้ามา

ถึงแม้ว่าระดับน้ำในถ้ำมันจะสูงขึ้นเรื่อย
แต่ก็ยังเชื่ออยู่ว่าเด็กก็สามารถหนีขึ้นไปที่สูงขึ้นไปได้อีก
และระยะทางที่ทั้งสิบสามคนเดิน

เพราะทั้งสิบสามคนเป็นนักกีฬา
ร่างกายถือว่าแข็งแรงกว่าเด็กปกติ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ทั้ง สิบสาม คนต้องมีก็คือสติค่ะ
ฝากถึงผู้ปกครองด้วยเหมือนกันนะคะว่าขอให้เข้มแข็ง
เพราะเจ้าหน้าที่ระดมกันค้นหาทุกวิถีทาง

ว่าเคยมีคนติดอยู่ในถ้ำสิบสองวันก็รอดมาได้เหมือนกัน
ผมยังมีความหวังในในภาพนี้ค่อนข้างมากนะครับ
เพราะว่าจริงมันมีตัวอย่างจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ

ถ้ามีสตินี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดอันดับแรกเลย
ค่อยนำทรัพยากรที่ที่อยู่รอบตัวเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ
เพราะว่าจากจากตัวอย่างที่ผ่านมาในต่างประเทศเนี่ยล่าสุดเนี่ยรู้สึกที่เยอรมัน
ตอนนี้เราก็พยายามตามหาให้เจอก่อนนะนะ

ทีนี้ถ้าเรามองไปถึงถ้าเจอเนี่ย
แล้วเราจะต้องทำยังไงบ้าง
กับสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลายวันแบบนี้นะครับ
แพทย์หญิงวิมลรัฐวันเพ็ญ
ซึ่งเป็นรองผู้มนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์บอกว่า

ถ้าเด็กทั้งสิบสองคนแล้วก็โค้ชหนึ่งคนออกมาได้
อยากให้โฟกัสไปที่ความปลอดภัยเรื่องสุขภาพกายก่อน
ยังไม่อยากให้มองว่าน้องออกมาแล้วจะต้องมีปัญหาด้านสุขภาพจิตความหวาดกลัวอะไรพวกนี้
ซึ่งหากออกมาแล้วได้รับการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจอย่างเหมาะสม
ได้พูดคุยได้ระบาย
เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยแล้ว
โอกาสจะเกิดเรื่องปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยจะน้อยมากนะฮะ
แต่ถ้าหากยังพบว่าอาการของเด็กหลังจากผ่านไปเป็นเดือนนะ
เด็กยังแบบฝันร้าย
บอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงน้ำ

หวาดกลัวกินไม่ได้นอนไม่หลับ

อันนี้ต้องพามาหาแพทย์ทางด้านสุขภาพจิตแล้ว
สำหรับภาวะตอนนี้หากประเมินได้ก็คือ
หากสภาพร่างกายของเด็กขาดน้ำขาดเกลือแร่
ก็จะเสียสมดุลไปรวมถึงมีความเครียดด้วย

ส่วนการเยียวยาเรื่องสภาพจิตใจของพ่อกับแม่เด็กที่รออยู่นอกถ้ำ
ก็ต้องอาศัยคนรอบข้างคอยให้กำลังใจ
เพราะว่าแน่นอนว่าจะเกิดภาวะเครียด
ไม่อยากดื่มน้ำไม่อยากกินอาหาร
ทำให้ร่างกายสุดโทรมได้เหมือนกัน
โดยในระหว่างวันคุณพ่อคุณแม่
ผู้ปกครองญาติของน้อง
ก็ต้องมาหากิจกรรมทำด้วยนะ

ไม่ใช่แบบคือถ้ามานั่งรออย่างเดียวทั้งวันทั้งคืน

ก็คือว่าจะเกิดภาวะต่างๆที่ตามมา
ใช่ เพราะว่าพอขาดน้ำขาดเกลือแร่
ความเข้มข้นของเลือดหรืออะไรต่างๆมันผิดปกติไป
ค่ะ เพราะฉะนั้นการทำงานร่างกายมันก็จะเสียสมดุล
เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดได้หลายๆอย่าง ค่ะ
คืออย่างมันก็เหมือนกับคนป่วยทั่วไปที่อยู่ตามโรงพยาบาลอย่างนี้ค่ะ

หรือบางทีก็จะมีชักมีอะไรอย่างนี้ได้

ณจุดนั้นเนี่ยความพร้อมของร่างกายเดิมของเขา
แล้วก็ช่วงของระยะเวลาการเสียเกลือแร่ออกไปเนี่ย

คือตรงนี้น่าน่าเห็นใจนะคะ
เพราะว่า มันเป็นความไม่รู้

เพราะว่าในหัวก็คงจะมีหลาย ๆ อย่างว่า

มีทั้งความรู้สึกโกรธความรู้สึกเสียใจ

ว่าถ้าวันนั้นเราไม่ให้มา

แล้วบางทีก็โกรธว่าตอนนี้ทำไมคนอื่น

มันไม่มีอะไรที่มันดีกว่านี้หรือว่ายังไง
แล้วก็สลับกับช่วงที่ว่าเออสงสัยเราคงจะหมดหวังละนะคะ
คือมันจะสลับไปสลับมาอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะได้คำตอบ
ถ้าได้คำตอบดีก็ก็ดีนะคะ
แต่บางคนก็อาจจะยังมีความรู้สึกผิดเหมือนกันว่า
แต่ฉันทำให้เกิดความลำบากในช่วงที่ผ่านมา
อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องต้องต้องให้ได้ระบายแล้วก็ทำความเข้าใจใหม่

มันก็จะออกมาเป็นเรื่องของการที่จะต้องปรับตัวเอง
ในเรื่องของการรับข่าวร้ายอีกทีหนึ่ง
ว่าจะโทษตัวเองขนาดไหน

แล้วก็จะจัดการตัวเองต่อไปได้ยังไง
นี่คือการให้ข้อมูลไว้เพื่อเตรียมความพร้อมนะ
ถ้าเจอทั้งสิบสามคนเราจะได้
ต้องดูแลเขาทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ

คือนายแพทย์สุระเจตวาธี
ที่ท่านเชื่อว่าโอกาสที่ทั้งสิบสามคน

แต่ถ้าออกมาแล้วเจอแล้วนายแพทย์สุระท่านก็พูดเอาไว้เหมือนกัน
นายแพทย์สุระบอกว่าก็ต้องประเมินเรื่องสภาพร่างกายของเด็กทั้งสิบสองคน
แล้วก็โค้ชหนึ่งคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนะฮะ
แล้วก็ยังได้พูดถึงวิธีการของเจ้าหน้าที่หากพบข่าวดีเจอทั้งสิบสามคนนะครับ
โดยบอกว่าก็ต้องรีบประเมินสภาพร่างกายก่อนแล้วก็รักษาเบื้องต้นก่อน
เนื่องจากขณะนั้นแน่นอนว่าถ้าเจอเนี่ยนับมาถึงวันนี้เวลานี้นะสิบสามคนนี้อ่อนล้าแน่นอนนะฮะ
แล้วจะไปรักษาละเอียดแบบไหนเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที

ประเด็นประเด็นหนึ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือในฐานะที่เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินด้วยเนี่ย
สิ่งหนึ่งก็คือการที่ต้องดูว่าน้องเขาอยู่ในภาวะที่คุกคามต่อชีวิตหรือเปล่า
อย่างเช่นเรื่องของระบบหายใจนะครับเรื่องของภาวะช็อกหรือว่าการหมดสติหรือเปล่า
ถ้ามีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถือว่าเร่งด่วนในการที่จะต้องให้การรักษาทันท่วงที
เพราะไม่งั้นผู้บาดเจ็บอาจจะเสียชีวิตก็ได้
แต่นี่มันมีโรคที่จะเจอในถ้ำได้บ้างนะครับ
อย่างเช่นเพราะจริงเราจะเจอว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องของค้างคาวที่อยู่ในถ้ำนะครับ
การที่มีค้างคาวอยู่ในถ้ำบางทีก็จะมีส่งผลในเรื่องของการที่บางทีเขามากัดเราเนี่ย
ไม่รู้ตัวนะมันแผลมาเล็กนิดเดียวเอง
พอเวลากัดเราเนี่ยที่เราเจอว่าเป็นโรคพิสุนักบ้า
แต่แต่ไม่ได้พูดถึงสุนัขนะครับแต่มันเป็นโรคเป็นเชื้อตัวเดียวกัน
ที่ที่สามารถมากัดแล้วทำให้เกิดเป็นเป็นเรบีได้อันนี้อันที่หนึ่ง
ตัวค้างคาวเองก็ถ่ายมูลถ่ายปัสสาวะลงมามีสัตว์กัดแท้อาจจะอยู่หน้าถ้ำก็ตาม
แต่ว่า พอถ่ายออกมาปุ๊บลงในน้ำ ทำให้เรามีแผลที่ที่เท้าหรืออะไร
นะครับ อีกอันก็คือว่าเราอยู่ในถ้ำเนี่ยอากาศมันไม่ค่อยหมุนเวียนดีนักนะครับ
เป็นภาวะโรคหนึ่งที่ที่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะครับ
ซึ่งซึ่งถ้าเป็นสามโรคนี้จริงโดยทั่วไปไม่ส่งผลกับตัวเฉพาะตัวของน้องเขาเอง
แต่แต่อันดับแรกที่ผมมองก็คือเรื่องของระยะแรก
ก็คือระยะฉุกเฉินที่จะต้องรักษาชีวิตเขาก่อนจากภาวะภัยคุกคามโรคคุกคามของเขานะครับ
อย่างที่เรียนไปว่าเรื่องช็อกเรื่องการหายใจเรื่องการหมดสติทั้งหลายนะครับ
ท่านที่ออกมาเราไม่รู้ว่าคนไหนเจ็บหนักเจ็บเบา
หรือไม่เจ็บเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเราเราต้องมีการประเมินสถานการณ์ก่อนว่า
น้องเขาเนี่ยถ้าโอเคเจ็บน้อยส่วนหนึ่งเจ็บมากเราจะต้องรีบลำเลียงออกให้เร็วที่สุด
แต่ก็โดยด้วยความที่จะต้องมาระวังเรื่องของการติดเชื้อโรคที่เราไม่รู้จักมาก่อน
อาจจะต้องมีการระมัดระวังใส่ เรียกว่า standard standard precaution ก็คือเรื่องของของการระมัดระวังตัวผู้ผู้เข้าช่วยเหลือให้ดีพอในระดับหนึ่งนะครับ
แต่ก็ควรช่วยเหลือก่อนใช่ไหมคะก็ต้องประเมินก่อนว่าคุกคามไหมถ้าคุก
คามต้องเอาออกมารักษาให้เร็วที่สุดครับ คือเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะฮะมีการฝึกฝนเรียนรู้กันไว้แล้วสำหรับหน่วยซิลที่จะต้องไปเจอแน่
ถ้าเจอก็ต้องเจอก่อนหน่วยซิลคือคนพบก่อนเนี่ยถ้าเจอทั้งสิบสามคนเนี่ยจะต้องช่วยเบื้องต้นยังไง
อันนี้เขาเทรนด์กันไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าทุกคนจะต้องแบบอ่อนล้าอิดโรยแน่นอน
เรื่องของการให้น้ำเกลือไว้ก่อนให้เกลือแร่ก่อนเนี่ยต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมพร้อมไว้ช่วยยังไง
แล้วจะพาออกยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีว่าไปเจอจุดไหน
และอีกสำคัญนะฮะอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่หน่วยซิลได้รับการแจ้งจากแพทย์เอาไว้เบื้องต้นแล้วก็คือ
เรื่องของไฟส่องสว่าง สมมุติถ้าไปเจอ บางทีอาจจะได้ยินเสียงก่อนใช่ไหม
อยู่ที่ไหนอ๋ออยู่นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ ถ้าจะฉายไฟไปดูเนี่ยให้ฉายขึ้นผนังถ้ำ

เพราะว่าถ้าฉายเข้าหน้าเข้าตาเนี่ยอันตราย
ถูกต้องนะฮะเนื่องจากว่าทั้งหมดเนี่ยสี่วัน ย่างเข้าวันที่ห้าเนี่ยยังไม่เจอแสงสว่างเลย
คือมืดสนิทเหมือนเราหลับตาตลอดเวลาค่ะแล้วถ้าเอาง่ายเหมือนเวลาเราตื่นเช้ามาเจอแสงแดดอะ
เรายังต้องค่อยลืมตาเลยเพราะว่ามันปรับสภาพใช้เวลา
เพราะฉะนั้นเขาจะฉายไฟขึ้นข้างบนไว้ก่อนเพื่อให้ค่อยปรับแสงแล้วก็เจอกันแล้วก็ค่อยมาว่ากันว่า
จะไปต่อกันยังไงดีในการออกจากถ้ำนี้ไปให้ได้นะครับ